ที่เรื่องราวที่น่าขนลุกอยู่ที่โคราชคุณผู้ชมค่ะ
มันมีเรื่องราวของคนในชุมชนเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก้อนหินเนี่ยถูกขโมยไป
แล้วเขาก็เอากลับมาคืนเพราะไปเจอเรื่องที่มันน่าสยดสยอง
มันน่าหวั่นกลัวมากเลยคุณผู้ชมเขาเจออะไรเรื่องราวเป็นยังไง
เราไปกันที่ตำบลเมืองยางอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละ

เรื่องราวเป็นยังไงล่ะเราคุยกับกำนันนะคะกำนันบอกว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้าน
เขานำก้อนหินสามก้อนมาวางเอาไว้บริเวณด้านหน้าที่ทำการกำนันตำบลเมืองยางนี่แหละค่ะ
แล้วกำนันก็เล่าให้ฟังว่าในระหว่างที่กำนันกำลังจะมาเปิดที่ทำการ
ก็เจอถุงพลาสติกวางอยู่ถุงหนึ่ง
เปิดดูเนี่ยค่ะก็พบว่ามีก้อนหินลักษณะคล้ายกับต่างหูอะค่ะ
เหมือนเครื่องประดับอย่างนี้เหมือนกับซากฟอสซิลฟันช้าง
ลักษณะเหมือนสิ่งของวัตถุโบราณ
ก็เลยคาดว่าน่าจะมีคนขโมยพวกนี้ไปจากสถานที่โบราณแห่งหนึ่ง
ที่ยังไม่ได้บูรณะซ่อมแซม
แล้วก็น่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ตั้งแต่สมัยโบราณยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สร้างปราสาทหินพิมายนู่นแหละ อันนี้กำนันเขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น พอชาวบ้านเขารู้ก็เป็นเรื่องเป็นราวล่ะค่ะ ก็มาสอบถามมาดูนะคะ อืม
ปรากฏว่ามีชาวบ้านที่แอบเอาหินไปจากสถานที่นี้จริง

ทำให้ครอบครัวอยู่อย่างไม่เป็นสุขบ้างล่ะ
ก็เลยเอาก้อนหินเนี่ยมาคืน
กำนันเขาก็เลยเตือนไงคะว่า
ถ้าไปเจอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆพวกนี้เราก็ไม่ควรที่จะไปเก็บข้าวเก็บของหรือไปเอาวัตถุโบราณต่างๆกลับบ้านมา เพราะว่ามันเป็นสิ่งของที่อยู่ประจำถิ่น ค่ะ
และที่สำคัญนะคะตอนนี้สถานที่โบราณเนี่ยในพื้นที่เนี่ยยังคงมีอยู่
แล้วก็ยังคงอยู่ในช่วงของการสำรวจบูรณะซ่อมแซม
เพื่อที่จะเตรียมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีของหมู่บ้านต่อไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเป็นของเก่าของโบราณอย่าไปหยิบอย่าไปต้องอย่าไปแตะ
บางทีเราอาจจะแบบไม่ได้รู้ที่มาที่ไปหรืออาจจะเห็นว่ามันก็เหมือนแค่ก้อนหินก้อนหนึ่ง
แต่จริงแล้วมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ก็ได้
ใครจะไปรู้นะเป็นเรื่องเล่าที่เล่ากันมานะครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวแบบนี้เคยมีนำเสนอกันมาบ้างแล้วนะครับ
ถ้ายังจำกันได้ลักษณะเหมือนเป็นชาวต่างชาติ
คือเอาวัตถุโบราณออกมาจากวัดในประเทศไทย
เสร็จปั๊บพอเอากลับไปโอ้โหมันเกิดเรื่องราวที่มันไม่ดีกับตนเอง
ถึงขั้นต้องใส่ผ่านมาทางกล่องพัสดุ ส่งมา ทาง ไปรษณีย์ส่ง คืนกลับมาเลยทีเดียว ค่ะ ส่ง คืนมาเออ
อยู่ไม่ได้แล้ว เขาบอกของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
จริงของทุกอย่างเขามีเจ้าของเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วจะเอาไปจะหยิบจะจับอะไรก็จริงขอก่อนดี กว่าน่าจะดี

ของที่มันไม่ใช่ของเราก็ไม่ต้องหยิบจับฉวยลงไป